ยัง พูดเลยไม่ต้องคิดนาน

บอกเลยสองคนนี้เป็นคู่รักที่ตัวติดกันตลอดเวลาเลยคุณ
สำหรับสาวเบเบทันชนกแล้วก็สามีสุดเลิฟบูมบวรวานิชค่ะ
เพราะได้ใช้ชีวิตคู่แล้วก็กิจกรรมต่างทำด้วยอย่างทำด้วยกันค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะการออกกำลังกายนะที่มักจะชวนกันไปฟิตร่างกายอยู่เป็นประจำเลย
แต่ก็คงยากค่ะ เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยงอแงไม่ค่อยมีระเบียบอุ้ยพูดถึงสะท้อนตัวเองเลยเนาะ
แต่เบเบ้นี่กล้ามขึ้นเร็วมากนะเพราะว่าเมื่อสักช่วงเวลาหนึ่งฉันเคยไปสัมภาษณ์เขายังไม่มานะ
แล้วที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าวินัยในการทานอาหารเนี่ย สำคัญมากๆเลยสำหรับการฟิตหุ่นค่ะ ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่แบบได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอะนะคะ ก็เอ่อยังยังสนุกกับการแบบไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปทำอะไรด้วยกันอยู่ กิจกรรมประจำวันก็คือไปออกกำลังกายด้วยกันไปหาของกินมาดูหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนมีสถานที่ไปถ่ายรูปก็คือเขาเขาแบบ
อยู่แล้วก็ดีใจเลยแล้วก็แบบไปเป็นนางแบบให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงไหมก็อยากจะให้เขาสุขภาพดีนะคะ

แต่ก็จะติดเรื่องแบบกินข้าวนอนดึก

คิดว่าจะมีไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะมีสูญเสียไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าชาเย็น

กินทั้งเช้ากลางวันเย็นก็มันอร่อย
มันอร่อยเนอะไว้เราตัดได้เราก็จะได้หุ่นดีแบบเบเบ้กันบ้างเนอะ